ปัจจัยแรกก็แน่นอนพายุที่เราจับตามองอยู่ว่าจะขึ้นเวียดนาม

เวียดนามแน่แต่คงอ่อนกำลังลงก่อนที่จะเข้าไทยนะครับ
แต่ว่าอีกสองปัจจัยที่ทำให้บ้านเรามีฝนอยู่แล้ว
นั่นก็คือร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานนะฮะ
อันนี้เป็นตัวดีเลยที่ทำให้ตอนกลางของประเทศมีฝน
และอีกปัจจัยหนึ่งคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พาดผ่านอยู่ในส่วนของภาคใต้อ่าวไทยทะเลอันดามัน
อันนี้ก็ปัจจัยที่สองที่ทำให้บ้านเรามีฝน

ใช่นะครับดังนั้นถ้าจะตรวจสอบรายจังหวัด
ก็ต้องดูให้ดีนะว่าจังหวัดของท่านได้รับอิทธิพล
ปัจจัยไหนกันแน่อย่างจันทบุรีและตราดได้รับปัจจัย
จากเรื่องของร่องมรสุมแล้วก็มรสุมภาคใต้ที่มันพาดผ่านอยู่นะครับ
ดังนั้นพาคุณผู้ชมไปตรวจสอบในพื้นที่จังหวัดตราดกันก่อนนะครับ
โดยที่วัดวรดิตถาบรามที่ตำบลวังกระแจที่อำเภอเมืองนะครับ

พระแต่ละรูปเนี่ยต้องมาทำงานแล้วล่ะนะฮะ
พระครูสุนทรวรทัศน์เจ้าอาวาสแล้วก็พระลูกวัดรวมถึงชาวบ้าน

เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภของเทศบาลเมืองตราด
ได้นำรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะครับรถบรรทุก
เร่งการขนกระสอบทรายนำไปกั้นน้ำ
ไม่ให้ไหลเข้าไปภายในกุฏิวัด

หลังจากน้ำในแม่น้ำตราดได้เอ่อล้นตลิ่ง
ไหลเข้าท่วมพื้นที่ของตำบลวังกระแจ

แล้วก็ไม่มีท่าทีจะลดลงเลยนะฮะ

โดยท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
ปริมาณน้ำท่วมไม่มีทีท่าว่าจะลดลงมาเลยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการใช้กระสอบทราย
มากั้นน้ำไม่ให้เข้าไปภายในกุฏินะครับ
ซึ่งน้ำท่วมครั้งนี้ก็ถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
หลังจากนี้ก็คงต้องจับตามองหลายอย่างคุณ
ฝนที่จะตกลงมาทั้งน้ำที่มีระดับที่สูงมากขึ้น

เดี๋ยวเราไปดูที่จันทบุรีกันบ้างนะครับ
จันทบุรีเป็นจังหวัดใกล้เคียงกัน
เช้าวันนี้ระดับน้ำทุกพื้นที่ค่ะปริมาณลดลง
โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเมืองจันทบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ชายจันทบุรีน่าห่วงนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานกลับตั้งแต่เช้า
วันนี้ก็มีกระแสน้ำที่มันเยอะเลย

โดยเฉพาะพื้นที่ริมแม่น้ำจันทบุรี
น้ำเนี่ยอาจจะเอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
คือตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเขามีการเฝ้าระวังตลอดนะคะ
ส่วนล่าสุดระดับน้ำยังไม่ถึงขั้นวิกฤต

ส่วนในพื้นที่หมู่บ้านดอนตาน

เนื่องจากอาจจะมีน้ำล้นจากฝ่ายและคลองระบายน้ำ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงานค่ะ

รวมถึงให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ

จันทบุรีต้องพูดถึงสวนผลไม้

ก่อนหน้านี้นะคะก็คือที่อำเภอขลุง

ถึงแม้ว่าเมื่อประมาณช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
น้ำจะท่วมสูงแต่ตอนนี้เริ่มคลี่คลายตามลำดับ
ส่วนที่อำเภอมะขามน้ำยังท่วมขังอยู่ค่ะ
หากวันนี้ไม่มีปริมาณฝนลงมาตกเติม

จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเร็วนี้

ใช่ฮะดังนั้นต้องติดตามเรื่องของ
การทำนายสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดเหมือนกัน

เพราะว่าล่าสุดมีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ร่องมรสุมหรือว่าร่องฝนในบ้านเรา
มรสุมประจำฤดูในภาคใต้นะครับ
โดยฉบับที่เก้าลงวันที่สิบสี่ตุลาคม

พายุโซนร้อนคมปาซุอยู่บริเวณอ่าวตังเกียนะครับ
ทางตะวันออกของเมืองวินประเทศเวียดนามนะครับ
ก็พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก
ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน
วันนี้แหละฮะสิบสี่ตุลาคม
หลังจากขึ้นฝั่งแล้วเป็นธรรมชาติของพายุนะคุณนะ

พอขึ้นฝั่งมันจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับ

จะเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำหรือไม่
แต่ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น

ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ

และปัจจัยที่สามคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย

ทำให้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกคือฝั่งทะเลอันดามัน
มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ
คลื่นลมในทะเลนะฮะทั้งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ย
ลมแรงนะครับโดยเฉพาะ ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับ
คลื่นอาจจะสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ
ส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นในทะเล

ชาวเรือต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้
และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เดี๋ยวนี้ผมเป็นเว็บไซต์ที่ต้องเข้าไปดูประจำเลย

ช่วงหน้าฝนฤดูฝนแบบนี้นะคะนอกจากฝนที่เกิดในประเทศแล้ว
เขาก็จะมีพายุมาแบบนี้แหละค่ะเป็นระยะนะคะเอาคุณผู้